ตามสัญญาด้วยจ้า
สำหรับสาวเสียงพินจินตราภูลาภนี่

หลายคนคิดถึงเชอรี่ก็คิดถึงเรือนขวัญก็คิดถึง

แกบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะในรอบสิบปีที่มาถ่ายในสตูดิโอแบบใหญ่แบบนี้
เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะไหมล่ะ จัดเต็มมากจริงๆนะคะ แล้วก็ความเด็ดดวงของซิงเกิลนี้นะคะ สวยนะ
อยู่ที่การคว้ายูกิค่ะสาวน้อยหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นที่โด่งดังในโลกโซเชียลคนนี้
น้องอายุ สิบสี่ ปี หก เดือน คือสวยมากแล้วก็ดังมากจริงๆคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็แบบโอ้โหเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มแล้วก็ตัดเป็นพิเศษเลยทั้งสองท่านเลยนะคะ
ใหญ่ไฟกระพริบจริงค่ะเรียกว่าสวยตามธรรมเนียมหมอลำอีสานขนาดแท้เลยค่ะ
จินตลานะคะบอกกับเรานะคะบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าไม่ได้มาถ่ายในสตูดิโอแบบนี้นานมากแล้วค่ะ
แล้วก็เรื่อง ที่ออก จะออก มาทำงาน แบบนี้ปีกว่าแล้วนะ แล้วคนแบบนี้เยอะแบบนี้นะคะสวอปหมด น้อง แตงกวาตัว เล็กๆนะคะ โอ้จ้า
ก็บอกพี่ก็กลัว ใช่นะคะแต่ว่าก็ต้องทำงานเพื่อแฟนเพลงเนี่ยแหละค่ะ เพื่อความปลอดภัยจ้ะ
ส่วนงานอีเวนต์ต่างๆจินตลาบอกนะคะว่าคิดถึงมากค่ะหากมีโอกาสก็จะกลับมาชวนแฟนๆเต้นโชว์หน้าห้างเนี่ยแหละค่ะ
แบบนี้นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เป็นการที่เขาเรียกอะไรตื่นเต้นนิดหน่อย

ที่สุดในรอบปีกว่ามานี้นะคะ
สำคัญที่สุดนะคะก็คือน้องยูกิเวลาลำเนี่ยพี่จินจะเมื่อยขาค่ะ
แต่น้องยูกิยังไม่เมื่อยเลยค่ะ
น้องน่ารักมากนะคะ ก็เป็นนักร้องหมอลำเจนใหม่ นางเอกหมอลำที่กำลังดังนะคะ
ต้อนรับน้องกันด้วยนะจ๊ะ จ้ะเมื่อกี้พี่จินบอกเมื่อยขาไม่ใช่อะไรนะพี่จินเขาบอกว่าเขาแซวตัวเองเขาอายุเยอะอยู่แล้วไงเออแต่น้องยังสิบสี่อยู่แต่ไม่เป็นไร พูดเป็นในๆเดี๋ยวคอลลาเจนเข้านั่นเอง พี่จินรู้สึกไงบ้างคะกับ
จินก็รู้สึกว่าดีใจหลาย